แล้วถ้าสไลด์ไปเนี่ยน่าจะเจอของแต้วนัทพรเนี่ยบ่อยพักหลังมา
จากคลิปออกกำลังกายก็จะมีคลิปเต้น
ก็ไอ้คลิปเต้นนี่แหละคุณผู้ชมค่ะเป็นเจ้าปัญหาอยู่ตอนนี้
เพราะว่ามีดราม่าเบามาด้วยนั่นเองนะคะ
จริงแล้วแต้วเนี่ยเต้นได้หลายแบบนะคือก่อนหน้านี้หลายคนคิดว่าเออแต้วรำไทยได้
เห็นกันไปแล้วพักหลังมาเต้นสะบัดมากขึ้น
แต่คลิปเจ้าปัญหาเนี่ยเป็นดราม่าก็คือคลิปนี้ดูกันเลยจ้ะ
ดูแล้วรู้สึกยังไง ก็เต้นเก่งอยู่นะก็ไม่ได้ติดอะไรอะ
ก็นี่แหละไม่ได้ติดอะไรหลายคนก็รู้สึกแบบนี้ก็ดูว่าเต้นเก่งดีนะคะ
ไม่สวยลายก็แข็งเออไอ้ลายที่ลาย
ก็เลยทำให้ทีมแต้วหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
บางคนก็บอกว่าทุกคนสามารถวิจารณ์ได้นะคะ
แต่ให้ใช้คำพูดที่มันดีกว่านี้หน่อยเท่านั้นยังไม่พอค่ะ
ชาวเน็ตรายเดิมนี้นะคะก็มาขยายความซ้ำว่า
ตัวเธอไม่ได้อิจฉาแต้วจ้ะแต่อย่างที่คอมเมนต์ไป
บางคนกล่าวหาเธอนะคะแล้วก็ย้ำด้วยว่า
สายนี้ไม่เหมาะกับแต้วก็พยายามเนาะก๊อปปี้ลิซ่า
เออเท่านั้นแหละจ้าดราม่าปะทุเดือดขึ้นไปอีกนะคะ
พร้อมใจปกป้องบอกว่าเฮ้ยเธอยุคนี้เขาไม่บูลลี่กันแล้วป่ะ
แล้วก็มองว่าคอมเมนต์ต้นเรื่องน่าจะมีอคติกับสาวแต้วเป็นการส่วนตัว
ก็เลยเข้ามาก่อกวนเพราะทุกคนต่างก็รู้ดีว่า
แต้วนี่นะคะเป็นชาวบลิ้งแล้วก็ปลื้มลิซ่าแบบสุดเลยล่ะค่ะ
ไม่ได้คิดจะเปรียบเทียบกับลิซ่าอยู่แล้วนั่นเองนะจ๊ะ
บอกว่าอยากให้โควิดหายไปเร็วเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าตอนนี้เพื่อนในเฟซเพื่อนในอินสตราแกรม
จะกลายเป็นแดนเซอร์แล้วก็จะกลายเป็นเชฟกันไปหมดแล้ว
ไม่ทำอาหารก็เต้นมีอยู่สองอย่างตอนนี้
สไลด์ไปเนี่ยโอ้โหแต่ละคนนี่เต้นอูอาอูอากันใหญ่เลยนะ

เมื่อวานเต้นไปแล้วกับคุณไงสนุกมาก